ละกันอีกหนึ่งน้ำใจคนบันเทิงค่ะที่ส่งต่อให้กับทุกคนนะคะไม่ใช่แค่เรื่องของการให้ของหรือว่าให้กับข้าวนะอันนี้เป็นเรื่องของการให้ความรู้ด้วย
ช่วงล็อกดาวน์หยุดอยู่กับบ้านโอ้โห หากใครสไลด์ดูใน ไอ จี นะก็จะเห็นกิจกรรมหลักของน้องบิ้นนะ
นั่นก็คือออกกำลังกายอยู่บ้านนั่นแหละค่ะแถมว่างๆนะยังอัดคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรต้านโควิดด้วย
ในฐานะที่เป็นเพศรัชกรหญิงนั่นเองจบจากมหาวิทยาลัยมหิดลเลยนะเก่งจริงๆคนนี้ ค่ะ
ค่ะเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะว่าตั้งแต่เธอให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องฟ้าทลายโจรเนี่ย
มีคน inbox เข้ามาถามเยอะเลยพี่แจ๊คเออนะคะแล้วก็น้องบิ้นเนี่ยก็ตอบกลับนะ
พร้อมให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากมายหลายคลิปเลย โดยนอกจาก นี้ค่ะบิ้นนะ ยังฝากให้กำลังใจเพื่อนๆด้วย โอ้สวยจัง
ก็คือคุณหมอคุณพยาบาลด่านหน้าที่คอยช่วยเหลือพวกเรานี่แหละค่ะอัดคลิปผลงานละครที่เปิดกล้องไว้สองเรื่อง
ก็อาจจะเลื่อนถ่ายทำไปอีกยาวเลยเราไปฟังทั้งหมดกันเลยนะคะจากน้องบิ้นค่ะ
ในฐานะที่บินเป็นเภสัชกรมินก็จะดูเรื่องยาเนาะมินจะเห็นว่ามีการ มีการขายยาที่แบบไม่ถูกต้องค่ะ
ขายยาตามช่องทางออนไลน์ ตัวอย่างยาที่ตอนนี้กำลังจะมาแล้วเราบินเป็นห่วงมากๆเลยก็คือ
ฟาวิพิราเวียที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าแบบให้ซื้อติดบ้านไว้จริงๆ คือสุดท้ายแล้วยาตัวนี้ต้องใช้ในมือแพทย์หรือบุคลากรในโรงพยาบาล
คุณหมอพยาบาลตอนนี้ทำงานหนักมาก โดยเฉพาะโรงพยาบาลในกรุงเทพนะคะ อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
จริงๆอะบินรอการกลับไปเล่นละครมาค่ะ ตอนนี้ก็หยุดอยู่บ้านแล้วก็ให้ความรู้ประชาชนไปก่อนค่ะ ก็มีความสุขแหละ
ใช่ค่ะคุณ รวมไปถึงฟ้าทลายโจรด้วยนะคะอย่างที่น้องบอกไปมันทานติดกันไม่ได้นะ
ถูกต้องเพราะตอนนี้ ผู้ป่วยโควิดใคร ที่ Home Isolation เนี่ยกลับมาดูแล ตัวเองที่บ้านเนี่ยก็คือต้องดูแลตาม อาการ ทานยาให้ถูกต้องนะคะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ